ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะมีผู้ชายคนนึงเขาขี่รถจักรยานยนต์แล้วเสียหลักล้ม
ปรากฏว่าจังหวะที่ล้มมีรถจักรยานยนต์ขี่สวนมาคันหนึ่งแล้วทับ
แล้วหนีเอาไว้ได้ค่ะครับนี่คือบริเวณแยกทางเข้าวัดดงตาน
ตำบลบางพลับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายสมศักดิ์เติมวัฒนภงอายุหกสิบสอง
กำลังเลี้ยวขวาเข้าทางแยกวัดดงตาน รถเสียหลัก ล้ม
แต่ว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่สวนมาชนแล้วทับแล้วหนีไปเลย
นายสมศักดิ์ก็เลยเสียชีวิตคาที่อยู่กลางถนนแบบนั้น
หัวนี่มีแผลเลือดไหลเต็มเลยนะคะแต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันเห็นชัดแหละค่ะ
ตำรวจก็เลยตามไปจับตัวคนขับที่ชนแล้วหนีได้
นายเพชรพุทธิฤทธิ์อายุสี่สิบแปดไปจับได้ที่บ้านนะคะ
ในเพชรบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของที่ตลาดบางลี่
ให้เพื่อนซ้อนท้ายไปด้วยระหว่างทางกลับบ้านจู่
รถที่อยู่ข้างหน้าล้มพยายามจะหักหลบแต่มันไม่ทันจริง
ก็เลยพุ่งชนไปเลยเต็มตกใจไม่คิดว่าเขาตาย
หนีไปตั้งหลักเนี่ยชอบอ้างว่าตั้งหลัก

ใจหนีไปตั้งหลักไปตั้งหลักก่อน
แต่สุดท้ายตำรวจต้องตามไปรวบตัวถึงบ้านนะคะ
ก็จับตัวได้ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตกใจได้ครับแต่เรื่องแบบนี้คุณต้องรีบหายตกใจ

การตั้งหลักที่ดีที่สุดก็คือโทรแจ้งเจ้าหน้าที่

ค่ะยังไงก็ต้องช่วยเขาก่อน ถูกต้อง